มาดูอีกกรณีหนึ่งตีตีตี ตีพยาบาล
ที่คุณหมออาจารย์หมอผู้หญิงตีมือพยาบาล

เพราะว่ารองภูมิในการด้านการพยาบาลของโรงพยาบาลสงฆ์
แต่งชุดดำมาเลยแต่งชุดดำนะฮะ
แล้วไปร้องต่อการพยาบาลจากกรณีนี้คุณผู้ชมฮะ
ให้ลงโทษแพทย์หญิงคนนี้นะครับ
เพราะว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้ทำกับน้องคนนี้คนแรก
ดุด่าต่อว่าคนอื่นทำมาแล้วนะฮะหลายครั้ง
ดรจิลาพรสอนชัยครับท่านรองผู้อำนวยการด้านการพยาบาลโรงพยาบาลสงฆ์นะฮะนี่ฮะ
มากับคณะแต่งชุดดำมาเลยนะครับ
ยื่นหนังสือต่อสภาการพยาบาลครับ
โดยเปิดเผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา
โดยแพทย์กำลังให้น้ำเกลือคนไข้ทางหลอดเลือดดำ
แล้วก็ให้พยาบาลเนี่ยนะครับเป็นผู้ช่วยจับไกด์ก่อนที่จะแทงเข้าเส้นเลือดดำนี่แหละฮะ
แต่ถูกต่อว่าและตีมือเพี้ยดังสนั่นโซเชียล
ซึ่งครั้งนี้ทางดรบอกไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ
แต่เคยเกิดขึ้นหลายครั้งมีการดุด่าต่อว่า
ทั้งพยาบาลเจ้าหน้าที่วิชาชีพอื่นที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งเคยแจ้งไปยังผู้บริหารโรงพยาบาลแล้วนะครับ
แต่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขใดจนครั้งนี้ถือว่าร้ายแรงนะฮะ
และอยากจะให้ลงโทษอย่างเด็ดขาดสักครั้ง
เพราะว่าพยาบาลไม่ใช่ที่ระบายอารมณ์ของใคร
และเรียกร้องนะครับว่าการทำงานควรจะเห็นอกเห็นใจกัน
เคารพให้เกียรติในสายวิชาชีพเดียวกันครับ
ก็อาจจะมีบ้างในเรื่องของโดนเรื่องของคำพูดที่ไม่สุภาพนะคะ
เมื่อคุณหมอหงุดหงิดหรือไม่พอใจนะคะ
มีบ้างที่อาจจะมีปลาของหรือกระแทกกระทันนะคะ
แต่ไม่ถึงกับทำร้ายร่างกายรุนแรงเหมือนครั้งนี้ค่ะ

ให้ความเป็นธรรมนะคะโดยดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีก
ให้เกิดการทำร้ายทั้งร่างกายจิตใจใครอีกนะคะ
น่าจะเป็นกรณีตัวอย่างให้ทุกวิชาชีพนะคะ
พึงระวังแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยค่ะ
ท่านดรยังเปิดเผยอีกนะครับว่าตอนนี้
คือเราเห็นแบบนี้เราก็โดนตี
แต่พยาบาลคนโดนตีตอนนี้จิตตกฮะ
สภาพจิตใจย่ำแย่เลยคือเขาต้องย้ายให้ไปอยู่ส่วนงานอื่นก่อน

มีความผิดนะแล้วก็จะดำเนินการต่อไป
แต่เบื้องต้นย้ายคุณหมอแพทย์หญิงท่านนี้
ออกจากโรงพยาบาลสงฆ์ไว้ก่อนแล้ว

อย่าถึงขั้นมางัดกันนะว่าองค์กรหมอองค์กรพยาบาล

แต่การทำงานร่วมกันต่อให้คนละตำแหน่งฐานะหน้าที่การงานเกียรติ